ด้วยเวลาสองนาทีสิบห้าวินาทีครับ

ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนะครับ
เคยใช้บริการกันมาแล้วเหมือนกันนะครับ
มุมน้ำเงิน เคยชนะมา

เอาเดี๋ยวดูครับจะเป็นอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ

บุกประชิดเตะขาถีบออก

เก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว

ฝ่ายแดงก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยว

ห้า ปี เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว หกสิบสี่ ครั้ง ชนะ สิบ สี่สิบห้า ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนขนองศึกกกรรมนาศที่เวทีมวยไทยรัฐครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับ ฟ้าบุญมีเบิร์ตลังสิตชื่อประทีปชินลำอายุ สิบหก ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสาม ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ ยี่สิบสาม ครั้งครับ ครับ
แขนเดาะนะครับเลยหยุดไปแปดเก้าเดือน
แต่ว่าช่วงที่หยุดแปดเก้าเดือนเนี่ยไปยืดเส้นยืดสายไว้ภูทรสองไฟล์

อ่ากลับมาทำฟอร์มได้ดีแล้วนะครับ
แล้วก็เป็นนัดแรกที่เข้ามาในเมืองกรุงอีกครั้งนะครับ

ยาสมุนไพรจากวัดน้ำวนที่ปฐุมธานีนะครับ

อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ

เจ้าของหัวหน้าคณะซูจิบะหมี่เกี้ยวนะครับมาถอดมงคลให้

แต่ว่านักมวยเนี่ยซ้อมอยู่กับพี่ตู่
แสงเทียนน้อยสอรุ่งโรจน์อดีตนักมวยชื่อดัง
เจ้าของฉายาจอมจุมพิษนะครับ

เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยาครับ

อ่าเมื่อปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ

เอ้า เดี๋ยวดูครับวันนี้
มุมแดงจะสางแค้นได้หรือเปล่าครับ

นารินผ่องอีรันชนทีอุสมานีแล้วก็พันตำรวจตีสัญญารัตนภัยวงศ์

แดงก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวน้ำเงินฟ้าบุญมีเบิร์ตรังสิต
น้ำเงินนี่เตี้ยตั้นขยันตีมาเลยแหละ

และยิ่งไทยรัฐวันนี้ออกมาแบบนี้

ยิ่งสนุกเลยคู่ต่อต่อไปนะครับ

แล้วคู่นี้โอกาสก็ยังเป็นไปได้อยู่ด้วยนะ
ลายนี้ก็ประเภทพวกพวกเบียดปลายนี่ปะทะแล้วคู่ต่อสู้ยุบเสร็จทุกที
ไงเขานำไปก่อนนี่คือฟ้าบุญมี
นี่วันนี้เหมือนเดิมครับยอดมวยไทยรัฐบรรดาพี่น้องแฟนมวยขาใหญ่ๆ
มวยหูนี่มารวมตัวกันอยู่ไทยรัฐเหมือนเดิม
วันนี้นำทีมมาเลยนะประธานเอกบางไทร

น้อยปืนรัตนานี่ยังอีกหลายท่านเลยเยอะแยะมากันเต็มหมดครับ
ชายสุโขทัย มาอยู่ทนายพงษ์เสียหลวงพวกนี้มา

สนุกด้วยนะครับแดงนี่ช่วงหลัง
สุดท้ายนี่เขาชนะไอ้เจ้าขนองศึกในโชว์ฟอร์มสวยงามนะ สวยงามเลยวันนั้น
ทำไปทำมาค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวของเขาเริ่มดีนะ โอ้โหโดบบะหมี่โดบเกี๊ยวกันทุกวันครับ
ดมเกี้ยวกุ้งอย่างนี้ อย่างเงี้ยอย่างคู่เนี่ยตามบรรดาเกจิอาจารย์ไม่ว่ากี่สำนักก็บอกว่า
ฝ่ายแดงน่าจะได้เปรียบ แต่มันไม่มีความแน่นอนอะความไม่แน่นอนคือสิ่งที่ แน่นอน เน้นหมัดเน้นหมัดเลยไหม ใช่ แต่น้ำเงินมันอันตรายแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม
เตี้ยเตี้ยล่ำล่ำแต่หนักแรงนะครับ ฟ้าบุญมี โอ้โห อันตรายเลยนะครับชื่อเพราะด้วยครับ
ฟ้าบุญมีชื่อดี แล้วใกล้ๆเลยไหมขยับใกล้ๆ
น่ารัก เลยอะ เดี๋ยวแฟนมวยจะคิดว่ามันหยุดหายไปไหนมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตามบ้านนอกตลอด
ยืนใกล้ดีจริงเลย เออ อีกคนได้หนาอีกคนได้ช่วง

เน้นที่หมัดและเจาะยางตามสไตล์ตามสูตรนะ
ซูจีปลายๆก็อันตรายนะครับ ได้เข่าในด้วย
ต้นนี่อันตรายแบบนี้ครับหมัดกับศอกท่อนบนนี่อันตรายมาก
ฟ้าบุญมีมาอีกแล้ว ทำทำท่าจะเฮี้ยนหรือเปล่า
ยังออกอาการงงเล็กน้อยครับตอนนี้ มาเป็นชุดนี่แม่ยังปัดป้องพลวันเลย มา
เล่นของหนักของแรงทั้งสิ้นนะครับฟ้าบุญมี
แฟนมวยเจี๊ยวเจ้าเลยโดนชุดนี้เข้าไป
ไม่ต้องมาอ่านใจดูเชิงเลยนะ
พยายามสวนคืนเหมือนกันนะไอ้เก้าเด้ง
จังหวะมันยังไม่ได้ไง
นี่เป็นเกมคู่ที่สองยกแรกปลายยกละขยับใกล้ๆเลยนะ
แข้งซ้ายหลุด ฟ้าบุญมีนะครับน้ำเงินฝ่ายแดงก้าวเด้ง
กาว่าเข้าเต็มๆนะครับ
เก้าเด้งสวนซ้ายมาคืนสวยเลย

นะคู่นี้อันตรายหมดยกที่

ทางด้านฟ้ามีฟ้ามีบุญนะครับ

ก้าวเด้งพยายามไล่แขนครับ

โต้คืนครับแบบหนักๆครับ

ครบรอบครับหนึ่งปีของเราครับ

ถือโปรแกรมโปรโมทให้ศึกยอดมวยไทยรัฐ ครบรอบ หนึ่งปีแม่น่ารักจริงๆ
ผม เอาเดี๋ยว ดูครับ ครับโอ้โหไม่ธรรมดาคู่ เอกครับ เสือใหญ่ครับ
ชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์ฟลายเวทครับ อ่า
กับวิทยาเล็กเพชรสี่หมื่นครับ
ส่วนคู่อื่นนั่นรายการเลยครับส่วนบนเวทีไปดูครับ

คู่นี้ก็ดูไปเรื่อยจะดูแบบเพลินไม่ได้นะ
แล้วดูนี่ดูต้องละเอียดด้วยนะท่านผู้ชม
ฟ้าบุญมีเบิร์ตอรังสิตอยู่กับแสงเทียนน้อยนะครับแดง

ต่อยกับใครต้นต้องเปิดเกมอยู่แล้วนะ

รอลงทุนแล้วนี่จะได้ทุนคืนหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
จี้ติดในเลยเนี่ยหั่นอีกแล้ว

แดงยังรอจังหวะอยู่ตอนนี้ยังเพลินอยู่
ยังหาทางเข้าบ้างอะไรบ้างยังตั้งรับยังไง
จะโต้ยังไงนี่ชกแล้วคิดไปด้วยนะเก้าเด้งเนี่ย

ว่ามาถ้ามาแข้งซ้ายจะเตะไม่ได้แล้ววงในจะตีได้หรือเปล่า

จินตนาการมันเรียกว่ามโนไงมโนตามไปด้วยนี่
อันตรายพี่ป่าอ้าวนี่ไง
เห็นไหมถูกสวนคืนมวยตะโคนมามิ
ยอดมวยไทยรัฐนี่แม้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
บอกแล้วบอกแล้วมันเฮียน

โอ้โหเจอขวาลักต่อยเข้าไปเนี่ย
เก้าเด้งเองก็อย่านะอย่านะเก้าเด้ง
เปิดหน้าเปิดตานี่ไง
โหนี่เป็นบอก แล้วเป็นยังไง
บอกแล้วพี่ปะบอกแล้วว่าอย่าเปิดหน้าเปิดตาไง
อย่าย่ามใจ เป็นยังไง สุดยอดสุดยอดมากๆเลย
ยังยังต้องลุ้นกันต่อนะยังไม่ใช่ของง่ายของแหง

มันเคยพลิกล็อกชนะกุมารทองนะด้วยหมัด

มีแตกอีกด้วยอะ โอ้โห มัน มันอะไรเป็นยัง ไงอะ โอ้โ ห โอ้โห มา มาความอ้าวดูสิ อะไร เกิดขึ้นอะไร เกิดขึ้น โอ้โหนี่ก็ยอดมวยไทยรัฐ

นี่ครับเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดครับ

ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่แน่นอน

แล้วศึกยอดมวยไทยรัฐจะอยู่แบบนี้เหรอพี่ ปะ โอ้

โอ้โหสุดท้ายมาหงายหลังตึงเลย พิงเชือก เลย มวยได้นับก่อน ในแพ้
ว่าจะรอดสันดรที่ไหนท่านผู้ชม
มีเลือดทั้งสองคู่ติดเลยนะครับ

เมาเลยวันนี้พลเปกับหมอทำงานหนักเลยนะครับ

ก็เป็นว่าทางเก้าเด้งซูจีบะหมี่เกี้ยวชนะ